สำหรับครอบครัวรากแก่นเนาะก็ต้องบอกว่าครอบครัวนี้
จะสูญเสียคุณพ่อไปเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
แน่นอนล่ะค่ะครอบครัวก็ต้องเกิดความเสียใจโศกเศร้าขึ้นนะคะ
แต่ว่าชีวิตเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปค่ะ
ซึ่งคุณแคนดี้นะคะก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
บอกว่าตอนนี้ครอบครัวทำใจได้บ้างแล้วนะ
แล้วก็พร้อมที่จะสารฝันของคุณพ่อต่อทั้งเรื่องของการทำวงดนตรี
และก็จะหมั่นทำบุญให้คุณพ่ออยู่สม่ำเสมอด้วยนะคะ
คุณพ่อพูดแต่เรื่องของการที่ให้พวกเรารักกัน
คุณพ่อย้ำเสมอค่ะเรื่องของการที่ว่า
ให้ดูแลคนที่มีลมหายใจอยู่ให้ดีที่สุด
แคนดี้เองที่เป็นคนที่ไม่เคยนั่งสมาธิ
ทำบุญบ้างทำทานบ้างนะคะแต่ว่าก็คือไม่ได้เคร่งคัด
ก็หันกลับมาทำเยอะขึ้นเพราะว่าหลังจากที่คุณพ่อเสียไป
คิดถึงท่านเราก็ศึกษาแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่าน
ก็ให้คำแนะนำว่าท่านยังอยู่รอบตัวเรานี้ก็คือใช้ธรรมะช่วยช่วย
ทั้งที่ไม่ให้เราฟูมฟายร้องไห้มากเกินไป
ทั้งที่ทำให้เรายอมรับความจริงในสัจธรรมของโลก
ด้วยความรู้สึกทางใจดีขึ้นดีขึ้นมาก
แล้วเราก็เชื่อว่าคุณพ่อได้รับบุญที่เราทำ

เราจะเอาวงหมอลำที่คุณพ่อรักเนี่ย
ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างวงรังสิมันเนี่ย
กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่ง
อย่างที่คุณแคนดี้บอกเลยว่าชีวิตของเราต้องเดินหน้าต่อไป

ก็สารต่อความฝันของคุณพ่อได้เหมือนกัน

แล้วเธอใช้ธรรมะที่ทำให้ตัวเองรู้สึกปล่อยวางได้
เวียนไหว้ตายเกิดเป็นสัจธรรมของโลกนั่นเอง
ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวรากแก่นด้วยค่ะ